นาทีสิบเจ็ดวินาทีนะครับฟิลิปโลเลอร์
โอกาสขึ้นเกมครั้งแรกของทีมชาติไทยก็ได้ประตูขึ้นนำ

ครับของฟิลิปโลเลอร์ครับ
ลูกครึ่งเยอรมันนะครับจาก ราชบุรีต้องชมคนให้บอลอย่างสุภชัยนะครับ
โอ้ป้ายต่อจังหวะแรกแล้วแต่งบอลได้เปรียบแต่จังหวะการยิงเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านจะให้กับชนานันท์นะครับ
แต่ว่าเย่หุงเฟ้ยครับผู้รักษาประตูนี่
สายบีครับสารวัตรหักเข้าขวาแล้วรอจังหวะจะแทงช่องให้กับธิติพันธ์ได้ยิงจังหวะนี้ก็ได้หวาดเสียวเหมือนกันเลยครับบอลออกจากเท้า
เล่นสั้นครับ แล้วเปิดเข้าในไปสรวัตรยังติดลูกโป่งออกมาครับ
ไบเซ่มงแล้วยิงไกลทำไมโอ้โห มาบอลออกจากเท้านี่ได้หวาดเสียวเลยครับ
เฉลิมพงษ์เกิดแก้วเติมขึ้นมาครับ กัปตันทีมจากนครราชสีมานะครับ

บอลมัน เลี้ยวช่วงปลายนะครับทำให้หลุดกรอบออกไป
ไปต่อได้ แล้วจ่ายทะลุจังหวะนี้ไม่มีตัวตามทางสรวัตร
แม่ถ้าไม่ติดทาง แดเนียลนี่ยุ่งเหมือนกันนะครับลูกยิงของศศลักษณ์น่าจะเข้ากรอบด้วยครับ
น่าจะกระดอนไปโดนศศลักษณ์นิดนึงนะครับจังหวะที่ออกข้างไปดู
ภาพชัดกันอีกครั้งนะครับครอสไปที่เสาสองครับของสารวัตร
โดนศีรษะนะครับ จังหวะสุดท้าย
บอลถึงธนบูลขอลองส่องไกลจังหวะนี้หลุดออกไปเยอะครับ
ลูกยิงไกลสองจังหวะนะครับจาก เฉลิมพงษ์รวมทั้งธนบุญจะยังไม่เข้ากรอบ
แต่ก็ได้เห็น มิติแล้วก็จังหวะนะครับที่สร้างสรรค์ขึ้นมาครับ
มีโอกาสได้ยิงไกลค่อนข้างจะหลากหลายนะครับทั้งเกมริมเส้นแล้วก็จังหวะยิงจากแถวสองของทีมชาติไทยในวันนี้ครับ
เท้าขวาได้เป็นห่วงหยางได้เปิดเข้ามาครับห่วงหยางเปิดเข้ามาได้
ความอันตรายคือลูกนี้แหละครับวงฮ่องกงครับพอเอ็นกูได้มง
ชาติครับ ยังได้ต่อครับ
ได้โอกาสเปิดอีกครั้งหนึ่งครับแล้ว
โมงลูกนี้ยังติดเฉลิมพงศ์ครับพอเอ็นกูก็ขึ้นเหมือนกัน
จังหวะสอง ฮ่องกงได้ครับ
แล้วเปิดเข้ามาลุ้นได้โบกลุยชนเสาโอ้โห

แล้วสกัดทิ้งโดยเฉลิมพงศ์เกิดแก้วก็
จังหวะจะบอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่ใช่นะครับ
เติมเกมขึ้นมาแล้วมีโอกาสมงชนคานไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
จังหวะคลอสเข้ามาแล้ว

ที่เสาสองนะครับยังดีครับที่ไปชนเสาครับ
เปิดเข้าไปเสาไกลได้ปุ่งย้อนไปเสาแรกจังหวะนี้แล้วยิงอัด
โอ้โห โอ้โหใกล้เคียงครับจังหวะนี้
ได้ซ้ำโดยทางอเล็กซ์อาคาเก้ครับ
มีจังหวะมีเวลานะครับได้ง้างเท้ายิงที่เสาสอง

เปิดมาโดยหวังเว่ยนะครับและ แอนดูเรเซลครับหม่งย้อนไปที่เสาสอง
โอ้โหผู้เล่นเราสามคนนะครับ
สรวัตรให้ต่อมากรกฎเล่นกับทางสรวัตร
สรวัตรเปิดขวาเข้าในแล้วสกิดลูกนี้ศศลักษณ์ได้ยิงโอ้โห
เลือกเสาสองแล้วยืนอยู่พอดีครับ

พี่ๆก็เชียร์แล้ว คือลูกมันจ่อจริงนะครับ
แต่ว่าจังหวะมันก็ไม่ได้ง่ายครับเพราะว่าประตูเขาออกมาเร็วแล้ว
ดีดมาให้ของชนะนันท์นี่น้ำหนักเยี่ยมเลยนะครับ
ศาสลักษณ์ได้ มีโอกาส
จังหวะทีมไทยขึ้นมา สุประชัยยังได้โอกาสต่อนะครับ
ให้มาที่ปกรณ์ปกรณ์เปิดอ้อมจังหวะนี้ได้ยิง
เปิดโค้งมาเข้าเท้าของสุภชัยพยายามจะแปะตามน้ำนะครับ
ไปที่เสาสองแต่ว่าหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ
ฉีกหนีตัวประกบอย่าง
บอลของเจ้าบ้านฮ่องกงครับเริ่มจะดีขึ้น
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วศิวรักษ์ชกออกมายังเข้าทาง
แล้วยิงซ้ำไม่แม่นเองครับโอ้ได้หวาดเสียวครับ
ลูกยิงของฉุยเต๋อซื้อครับ พยายามจะวางเท้าเลือกมุมยิงที่เปิดที่สุดแล้วนะครับ
ยิงย้อนมาที่เสาแรก แต่ก็เบี่ยงมากไปครับ

นะครับ ศิวรักษ์ชกมาเข้าทางของฉุยเต๋อซื่อครับ
ยังขึ้นเกมทางซ้ายต่อครับ กรกฎทิมต่อทะลุขึ้นมาจังหวะนี้
ธิริพันธ์ถึงก่อนแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้จบครับ
เปิดเกมลุกย้อนรอยทางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับจังหวะที่แบ็คขวาเจิ้งกิงโฮของฮ่องกงนั้น
เติมเกมบุกขึ้นไปแล้วหลังลอยครับ จ่ายยัดลูกนี้น้ำหนักแรงไปนิดครับ

ดูจะเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับสำหรับฮ่องกงหลังจากที่เปลี่ยนบรรดาตัวสำรองลงสนามมา
มีแอนดรูเซลนะครับมา สกัดได้ในจังหวะสุดท้ายครับ
ชนะนันท์พักบอลดีครับเล่นกับทางสุมัญญาโอ้โหแทงจังหวะนี้หลุดแล้ว
จ่ายจังหวะแรกมาถึงธิติพันธ์ได้ยิงลูกนี้โอ้โห
จังหวะเล่นเสาแรกของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับแต่ว่าบอลหลุดออกไปครับ
ไอเดียการเข้าทำนะครับเล่นบอลแบบจังหวะเดียวเลยครับ
เปิดทะลุช่องมาให้กับชนานันท์นะครับแล้ว
เปิดย้อนมาลูกนี้ไม่ล้ำนะครับธิติพันธ์ไม่จับครับ
ซัดด้วยซ้ายพยายามจะบังคับให้มันเสียบโคนเสาแรก
หวังเว่ยให้ต่อมาเจมส์แม็กกี เหลียงเจิ้นป้าง
เวสอาเวสลุยแล้วตัดสินใจใส่จังหวะนี้ก็ได้บาดเสียวเหมือนกันครับ
เฉลิมพงศ์ต้องบวยเพื่อนนะครับว่าไม่มีคนเข้านะครับ
ลงมายืนในตำแหน่งหน้าต่ำให้กับฮ่องกงนะครับ
แทนอเล็กซ์อาคันเด้นะครับแต่ ดูจะมีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรเลย
นะครับ แต่ยังเป็นบอลของทางฮ่องกงครับฮ่องกงเก็บบอล
สองได้หมดแล้วครับเปิดยัดเข้าไปอีกทีนึงได้โบกลูก
นี่ข้ามคานไปเองครับจังหวะเติมขึ้นมาของทางแอนดูรัสเซลครับ
ขึ้นไม่ลงแล้วนะครับโอ้โห สีชัดเจนเหลือเกิน โอ้ย
ศีรษะชนศีรษะหรือว่าไปโดน ท่อนแขนของ นักเตะคนไหนนะครับ
เวลาให้ฮ่องกงได้โหมเกมบุกนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บห้านาที
แล้วสุดท้ายผู้สินปล่อยเพย์ออนครับจากจังหวะฟาวเล่นเร็วมาเลยครับ
แล้วบอลมาถึงจ่ายจังหวะนี้โอกาสของฮ่องกงโอ้โหยิงหน้าผิดหวังไปเองครับ
โอกาสทองเลยครับแต่ว่าบอลมันห่างตัวครับ เจิ้งการเท้าครับ
ไหลบอลมาเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายนะครับแล้ว ตัดสินใจเสี้ยววินาทีนะครับ
พยายามจะยัดไปที่เสาแรกกลายเป็นหลุดกรอบไปเยอะเลยครับ
จังหวะฉวยโอกาสเล่นฟรีคิกเร็วนะครับแล้วทำได้สุดทางด้วยนะครับ
ฝั่งขวานี่โล่งไปเลยครับแต่ว่า ยิงเองไม่ดีเองนะครับเจิ้งกาเถา

เปิดยัดอีกทีนึงโมงสกัดได้แล้วยิงสวน
หลีจ้ายู่ครับไม่ทันแล้วล่ะครับ
หมดสติครับทดเวลาบาดเจ็บเกินมานาทียี่สิบวินะครับ
เป็นว่าเกมนี้ทีมชาติไทยบุกชนะฮ่องกงได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
จากประตูชัยของฟิลิปโรเลอร์ตั้งแต่นาทีที่สองของเกมครับ

โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนที่เป็นผู้เล่นนะครับ
ก็เป็นนักเตะที่มีวินัยอยู่แล้วแล้วก็มีความ

แล้วก็สามารถมายืนแทนพี่หลายคนในอดีตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ไล่ตั้งแต่โน่น
พี่บอยกิจศักดิ์ระวังป่าพรรษามีสัตธรรม

จะเห็นว่าช่วยเหมือนกับว่าเป็นกัปตันทีม
เป็นกัปตันทีมไปในตัวด้วย

เวลานอกสนามก็จะช่วยแบ่งเบาภาระ
แล้วก็ช่วยประคับประคองจิตใจ
ปีบนเส้นทางช้างศึก
ปีกับหน้าที่ทัพหลังด่านสุดท้าย
และ สิบสี่ ตุลาคมนี้เขาจะกลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ร่วมจดจำนักสู้ที่สู้จนวินาทีสุดท้าย